ค่ะกลับเรียนท่านประธานที่เคารพนะคะดิฉันนางสาวนภาพรเพชรจินดา
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยค่ะ
วันนี้ที่ฉันขออภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ
พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ดิฉันขอเน้นไปที่งบกลางเอ่อ
งบสำนักนายกรัฐมนตรีงบกระทรวงกลาโหมซึ่งมีพลเอกประยุทธ์
จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นผู้กำกับดูแลงบโดยตรงนะคะ
ดิฉันมีความเห็นว่าการจัดงบประมาณของรัฐบาลเนี่ยไม่มียุทธศาสตร์
หรือมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรก่อนหลัง
ในสิ่งที่ควรจะให้ความสำคัญมากที่สุดอย่างการฟื้นฟูเศรษฐกิจ
การสร้างงานสร้างรายได้เพื่อแก้ปัญหาคนตกงานว่างงานจากพิษโควิด
นักศึกษาจบใหม่ว่างงานหลายอัตราหลายล้านคนกลับไม่ได้เน้นในส่วนนี้
งบประมาณในปีนี้ตั้งไว้ที่ สามจุดหนึ่งแปดห้า ล้านล้านบาท
เพิ่มขึ้นจากปีก่อน แปดหมื่นห้าพัน ล้านบาทหากพิจารณาแล้วจะพบว่า
มีงบลงทุนเพียง หกแสนเก้าหมื่นห้าพันเจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่ ล้านบาท หรือเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณทั้งหมดเท่านั้น
แต่อยากให้ทุกท่านกลับไปดูในสมุดอีกทีนึงนะคะว่า
ช่วยกันตรวจสอบนะคะว่าเราถูกอำพางสอดไส้หรือเปล่า
ในส่วนที่มันเป็นงบประมาณ

ถ้าหากแยกส่วนนี้ที่เราถูกหลอกด้วยคำพูดบิดเบือนนำไปใช้โยกเงินไปไว้ในส่วนอื่นเนี่ย
งบลงทุนจะเหลือแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือไม่อันนี้ต้องช่วยกันตรวจสอบ
แต่ดิฉันจะอภิปรายในส่วนที่
ทางสำนักงบนำเสนอมาในส่วนตรงนี้ก่อนนะคะ
คือถ้าเราหากพิจารณาเอกสารงบประมาณเนี่ย
เราจะเห็นว่ารัฐบาลเนี่ยทำงบประมาณงบประมาณขาดทุนมาอย่างต่อเนื่อง
เราจะต้องกู้มาไว้เป็นส่วนหนึ่งของรายรับ
เป็นภาระหนี้ต่อคนรุ่นหลัง
ดิฉันมองว่าการจัดสรรงบตามยุทธศาสตร์นี้
เป็นการให้ความสำคัญต่อยุทธศาสตร์การสร้างความสามารถ
ในการแข่งขันของประเทศในสัดส่วนที่น้อยเกินไป
เพียงแค่ สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นทั้ง
ทั้งที่ประเด็นสำคัญที่สุดที่เราจะผลักดันให้ประเทศเรา
สามารถแข่งขันกับประเทศอื่นทั่วโลกได้
และน่าเป็นการตั้งงบประมาณที่เกือบขัดกับพรบวินัยการเงินการคลังของประเทศแบบฉิวเฉียด
โดยที่รัฐต้องมีงบลงทุนเนี่ยไม่น้อยกว่า ยี่สิบ
ซึ่งรัฐบาลตั้งไว้เพียงแค่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ แปลว่าเกินมาเพียงแค่ หนึ่งจุด
และต้องมีรายการกู้ไม่มากกว่างบลงทุน
ซึ่งรัฐบาลตั้งรายการกู้ไว้ที่ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท
ขณะที่งบลงทุนเกินมาเพียง เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่ ล้านบาทเท่านั้น

ก็เพื่อป้องกันไม่ให้มีการกู้เงินมาใช้จ่ายกันอย่างสุรุยสุราย
ในงบประมาณปกตินะคะกฎหมายจึงกำหนดให้กู้ได้เพื่อการนำไปลงทุนค่ะ
ในกรณีงบประมาณปกติไม่เพียงพอ
แต่รัฐบาลจัดงบประมาณแบบเลี่ยงกฎหมาย
คือทำตัวเลขให้เกินเพียงเล็กน้อยฉิวเฉียดกับที่กฎหมายกำหนด
จึงเป็นเหตุให้ปีงบประมาณปีที่แล้วนะคะปีงบประมาณหกห้า

ท่านนายกเองก็ยอมรับต่อสภาเราแล้วว่า
ปีที่แล้วสัดส่วนงบลงทุนเนี่ยแค่ สิบเก้า
แต่ท่านบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับรัฐบาลนี่
เพราะในชั้นกรรมธิการของสภาเนี่ยมีการตัดงบกันเองใช่หรือไม่

ไม่ว่าท่านนายกจะพูดแก้ตัวอย่างไร
อ้างว่าจะผิดในชั้นกรรมาธิการที่ไปตัดงบ
หรือจะผิดในชั้นของสภาผู้แทนในวาระสาม
หรือแม้แต่กระทั่งในชั้นวุฒิสภา
ที่เห็นชอบกับร่างพระราชบัญญัติที่ผิดกฎหมายไปด้วยแล้วก็ตาม
แต่เหนือสิ่งอื่นใดเหนือสิ่งอื่นใดที่ฉันคิดว่า
ท่านนายกนะคะเป็นผู้ที่นำสิ่งที่ผิดกฎหมายขึ้นทูลเกล้าค่ะ
ย่อมจะหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบไม่ได้
ท่านเป็นผู้รับสนองพระราชบรมราชองค์การด้วยตัวท่านเองนะคะ
ท่านต้องรับผิดชอบนะคะท่านนายก
ต่อไปดิฉันจะอภิปรายในส่วนของงบกลางก่อนนะคะ
ประเด็นในการตั้งงบกลางเนี่ย ห้าแสนเก้าหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท
ทำไมไม่เอางบกลางไปไว้ในงบปกติ
เงินสำรองจ่ายเพื่อฉุกเฉินและจำเป็นตั้งไว้สูงถึง เก้าหมื่นสองพันสี่ร้อย ล้านบาท
ควรจะจัดสรรให้เฉพาะกรณีฉุกเฉินและจำเป็น
ขอย้ำนะคะว่าควรจะใช้เพื่อจำเป็นอย่างเคร่งครัดนะคะ
จำเป็นจริงไม่ใช่จำเป็นแบบแฝงการเมือง
เพราะหากย้อนดูในรายการสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉิน
หรือจำเป็นที่ได้ดำเนินการไปแล้วในปีก่อนๆแล้วนั้นนะคะ
หลายรายการเนี่ยไม่ได้มีลักษณะฉุกเฉินหรือจำเป็นอย่างที่แท้จริงเลย
แต่ถูกกำหนดให้ฉุกเฉินโดยฝ่ายบริหาร
ซึ่งทำให้ส่วนราชการต่างขอใช้วงเงินงบประมาณ
มติคณะรัฐมนตรีในการขออนุมัติโดยไม่เหมาะสม
สิ้นเปลืองไม่เกิดประโยชน์อย่างแท้จริง
เช่น งบประมาณค่าใช้จ่ายเพื่อบรรเทาและแก้ปัญหาเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด

เรื่องนี้เป็นหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขทำไมต้องเอางบมาตั้งไว้ในงบกลางอีกครั้ง
ที่สำคัญรัฐบาลโดยกระทรวงการคลัง
ยังมีเงินกู้เพื่อเอามาแก้ไข ส่วนของโควิด
เหลืออยู่อีกเยอะเพราะว่าดิฉันเนี่ยเป็นคณะกรรมธิการชุดนี้ด้วย
รู้ว่าเงินยังเหลืออีกเยอะมาก
ทำไมจะต้องตั้งงบเบิ้ลเข้าไปอีกให้ที่อยู่ในงบกลางของปีหกหกนี้
ดูการจัดการงบกลางครั้งนี้มันดูมีความซ้ำซ้อนกับหน่วยงานปกติ
เหมือนไปแย่งงานเขามาทำอะค่ะท่านประธาน ถือว่าเป็นเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์ของรัฐบาล
ใช่หรือไม่ หรือกรณีของงบกลางในส่วนของเงินชดเชยค่าสิ่งก่อสร้าง
ห้าร้อยล้านบาทตามตารางนะคะ อันนี้เอามาเป็นงบกลางไว้เพื่ออะไรคะ
เพราะงบก่อสร้างการชดเชยโครงการต่างเนี่ยถูกบรรจุอยู่ในงบประมาณของแต่ละกระทรวงอยู่แล้ว
ทำไมต้องเอามาตั้งไว้ที่งบกลางอีกอันนี้เขาจะเรียกว่างบตีกินหรืองบตีเช็คเปล่าได้หรือไม่
ซึ่งควรเอางบส่วนนี้ไปไว้ในงบปกตินะคะที่มีหน่วยงานรับผิดชอบอย่างชัดเจนอยู่แล้ว
สามารถตรวจสอบประเมินความสำเร็จได้แต่การเอางบกลางเนี่ยมากองไว้เยอะๆแบบเนี้ย
เพื่อให้ผู้นำรัฐบาลเป็นผู้อนุมัติด้วยแผนงานกว้างๆเนี่ยจะอ้างความฉุกเฉินเร่งด่วน
อาจจะเป็นกลายเป็นช่องทางที่จะใช้งบเนี่ยเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของฝ่ายการเมืองหรือผู้มีอำนาจหรือไม่
ยังขาดรายละเอียดหรือแผนงานในโครงการที่ชัดเจนทำให้ยากแก่การตรวจสอบและประเมินผล
จึงไม่ควรมีรายการซ้ำซ้อนกับภารกิจหน่วยงานปกติ
ควรเป็นลักษณะภารกิจที่เสริมจากข้อจำกัดที่หน่วยงานปกติเนี่ย
ไม่สามารถกระทำเองได้หรือติดขัดในกฎระเบียบทางงบประมาณตามปกติ
ดิฉันพบถ้อยคำในเอกสารของงบกลางที่ตั้งไว้
อย่างเช่นคำว่าไม่สามารถประมาณค่าใช้จ่ายได้

หน่วยงานราชการตั้งงบไว้เผื่อเหลือเผื่อขาด
ทั้งที่รายจ่ายของประเทศเราน้อยกว่ารายจ่ายรายรับน้อยกว่ารายจ่าย
และงบเหล่านี้ควรนำไปเพื่อการลงทุนดูแลประชาชน
ที่เรายังรู้สึกว่าขาดตกบกพร่องในหลายเรื่องจะเหมาะสมกว่าหรือไม่
หรือควรจะทำตัวเองเนี่ยให้เล็กลง
ให้ใช้จ่ายเงินให้น้อยลง
เพื่อให้การเสียภาษีของประชาชนเนี่ย
จะได้ไม่ต้องโดนอยู่ในอารมณ์เหมือนเราโดนลีดไถภาษีหรือไม่
ต่อไปในส่วนของงบของสำนักนายกนะคะ
ท่านตั้งเอาไว้ราวสี่หมื่นสามพันล้านบาท

และแผนงาน จะเพิ่มขึ้นอีกในปีถัดไปนะคะ

ดิฉันจะขอดิฉันติดใจในหมวดของงบโครงการขับเคลื่อน
การปฏิรูปประเทศยุทธศาสตร์ชาติ
การสร้างความสามัคคีปองดอง
งบไม่เยอะหรอกค่ะแค่ยี่สิบสองล้านบาทเท่านั้นเอง
แต่ดิฉันจะไม่ให้แม้แต่บาทเดียวเลย

เพราะที่ฉันมองว่าต้นต่อของงบนี้

เพราะถ้าวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาห้าเจ็ด ไม่เกิด
เหตุผบทบในขณะนั้นยึดอำนาจ
จะมาปองดองเพื่อ
ตอนนี้เนี่ยมันกี่ปีแล้วที่เขาขอเวลาไว้

เมื่อครั้งม็อบนักศึกษาที่ยังแรงเนี่ย

เพื่อที่จะมาพูดคุยปรับความเข้าใจสมารณชัน
หรือว่าท่านยัดเยียดข้อหาให้เขา
แทนการปลองดอง
จากตารางเนี่ยเราจะเห็นว่า
งบเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายค่าตอบแทนเนี่ย
ที่ไม่เกิดประโยชน์เนี่ยเยอะเช่น

เขาเรียกว่ามันสอดแทรกมายังไงหมายความว่า
มีเบี้ยประชุมมีค่าอาหารนอกทำการเวลา
มีงบประชาสัมพันธ์มันควรหรือไม่
จริงอยากให้ท่านประยุทธ์มาตอบด้วยเองนะคะ
ว่าถ้าดิฉันย้อนเวลาไปแล้วมองดูเนี่ย
ถ้าท่านไม่ยึดอำนาจเนี่ยจนทำให้เกิดผลเสีย
กับบ้านเมืองจนถึงทุกวันนี้เนี่ย
เม็ดเงินเหล่านี้ที่เราจะต้องอนุมัติ
ก้อนนี้ยี่สิบกว่าล้านเนี่ยมันนำไปสร้างงาน
สร้างรายได้ให้กับประชาชนมากมาย
ไม่ใช่แค่ยี่สิบสองล้านในปีหกหกนี้นะคะ
ถ้าเราย้อนไปเนี่ยเขาใช้งบเพื่อการปองดองเนี่ยมาอีกเท่าไหร่
การปฏิวัติมันดีแบบนี้นี่เองเหรอ
ที่จะสร้างงบอะไรแบบนี้มาอย่างยืดเยอะต่อเนื่องยาวนาน
ต่อไปเป็นส่วนในงบของกระลาโหมนะคะ
ในปีก่อนเนี่ย รัฐสภาเราเนี่ยมีการเบรกเรื่องการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์
ไม่งั้นประเทศเราก็คงจะได้ของเล่นมือสอง
ที่อุปกรณ์ไม่ครบมาอีกหลายชิ้นเชียว
แต่ตอนนี้ทางกองทัพทางกระทรวงกลาโหม
กลัวจะเสียโอกาสของการใช้งบหรือไม่
จึงหันมาใช้งบที่เกี่ยวกับการลื้อซ่อมสร้างสร้างอาคาร หลายๆเหล่าทัพแทน
ดิฉันไม่ได้ขัดข้องนะหากนำงบไปใช้ได้อย่างถูกต้อง
เพื่อดูแลคนในกองทัพพี่น้องทหารมากมายเนี่ย
แต่ดิฉันไล่เรียงเอกสารดูแล้วเนี่ย
หลายหน่วยงานเนี่ยตอนนี้จะชอบงานแนวนี้กันมากเลย
มันแปลว่าอะไรหรือเปล่าคะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ท่านนายกในฐานะที่ดูแลกลาโหมเนี่ยละเลยลูกน้องในกองทัพไหม
เอาเงินเน้นไปซื้ออาวุธไหม
เมื่อถูกเบรกการซื้ออาวุธแล้วเนี่ยถึงจะหันกลับมาที่จะพัฒนา
ซ่อมสร้างให้กับพี่น้องทหารนะคะ
เพื่อที่จะให้หนุนตัวเองในปีสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งหรือไม่
เมื่อลดการซื้ออาวุธแต่ไปเพิ่มงบหรือซ่อมสร้างแทนเนี่ย
งอกมาในหลายส่วนของกองทัพเนี่ยเอ่อ
อย่างเช่นว่าในส่วนของกองทัพบกเนี่ยมีค่าซ่อมแซมอาคารและสิ่งปลูกสร้างเนี่ย
ของปีนี้สองร้อยกว่าล้าน
แต่ยังไม่รวมงบผูกพันอีกสามพันกว่าล้านนะคะ นอกจากนั้นเนี่ย
ในทุกกองทัพอย่างเช่นว่าของสำนักปลัดกระทรวงกลาโหมเนี่ย
ก็ยังมีเช่นกันมีแล้วในปีนี้ก็ยังมีงบผูกพัน
ไปในปีอื่นอีกทั้งหกเจ็ดหกแปดอีก
อีกหลายร้อยล้านเช่นกันนะคะ กองทัพเรือก็มีค่ะ
หรือซ่อมสร้างมันจำเป็นไหมที่เราจะต้องใช้เอ่อ
งบประมาณในส่วนนี้ในภาวะเศรษฐกิจที่เราจะต้องการเงินเข้าไป
บริหารอัด ให้ระบบเศรษฐกิจเรามันกระตุ้นขึ้นมาเนี่ย
ก็ยังจะใช้เงินตรงนี้อีกพันกว่าล้าน นะคะส่วนกองทัพอากาศ
นอกจากจะมีการลื้อซ่อมสร้างอาคารมากมายแล้วเนี่ยยังมีติดปลายนวม
ซื้ออาวุธออกมาอีกหนึ่งชิ้นนะคะ อีกหลักพันล้านเช่นกัน
เราต้องอย่าลืมนะคะว่าคนใกล้เรามีประวัติที่เรารู้กันแล้วว่า
คนใกล้ตัวของรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย เคยไปข้องเกี่ยว กับงานก่อสร้างของ
เหล่าทัพใช่หรือไม่ มันอาจชวนคิดไปได้ว่าการลดงบอาวุธมาซื้อ
มาสร้างงานก่อสร้างแบบนี้เนี่ยคนใกล้ตัวรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย
จะมีเอี่ยวเข้าวินแบบงงง เหมือนงานครั้งงานกองทัพภาคสามอีกหรือ
ไม่นะคะ สรุปก็คือดิฉันเนี่ยอยากจะบอกเอ่อท่านนายกประยุทธ์ว่าท่านเนี่ย
ใช้งบประมาณมาแปดปีแล้วแต่ว่า ไม่ได้ช่วยทำให้ประชาชนเนี่ย
ดีขึ้นทั้งหนี้ครัวเรือนหนี้ประเทศเพิ่มขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อน
แถมยังทำให้ตัวเลขคนจนเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบ ล้านคน
งบลงทุนต่ำงบกลางสูงงบกองทัพอื้อซ่า
แต่ช่วยแก้ปัญหาปากท้องประชาชนไม่ได้ นี่หรือยุทธศาสตร์การจัดงบของรัฐบาล
สถานการณ์ที่เศรษฐกิจตกต่ำขนาดนี้อยากจะถามรัฐบาลว่า
เราควรเน้นการจัดงบให้กองทัพไปซื้ออาวุธเพิ่มกำลังคน
หรือควรเอาไปแก้ปัญหาปากท้องให้ประชาชน ถ้าท่านจัดงบแบบนี้
มันจะต้องเรียกว่างบย่ำอยู่กับที่ทิ้งแต่หนี้ไว้ให้ลูกหลาน
เรามีผู้นำเก่งแต่แก้ตัวแต่แก้ปัญหาไม่เป็น
พอท่านชี้แจงอะไรไม่ได้ท่านก็ย้อนกลับไปจวกคนอื่น
คือเรื่องอื่นเรื่องจำนำข้าวบ้างเรื่องขัดแย้งทางการเมืองในอดีตบ้าง
เป็นสาเหตุให้ต้องรัฐประหารเป็นต้นนะคะท่านพลเอกประยุทธ์ค่ะ
ท่านใช้งบซึ่งเป็นภาษี ของประชาชนอย่างคุ้มค่าตรงตามเป้าหมายได้
ก็ต่อเมื่อ ท่านเข้าใจความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง
ท่านจึงจะจัดสรรวางแผนการใช้งบได้อย่างถูกต้อง
ไม่ได้จัดเพื่อเอื้อประโยชน์ให้แก่พักร่วมรัฐบาลหรือแลกกับการโหวตเพื่อการอยู่ต่อ
อย่างนี้ดิฉันจะไว้วางใจให้ใช้งบประมาณของรัฐบาลได้อย่างไร
ดังนั้นดิฉันจึงไม่อาจให้ความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติงบประมาณที่ท่านได้จัดทำในครั้งนี้ได้เลย
ขอบพระคุณค่ะ ครับขอบคุณนะครับ